คุณนิมิตเล่าทั้งหมดก่อนเลยค่ะวันนี้ไปคุยกับคุณอนุพงศ์
ขออภัยค่ะคุณอนุทินมาว่ายังไงบ้างคะ
สรุปก่อนนะเบื้องต้นนะว่า
คุณอนุทินเองเนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุขประธานสปสชแล้วก็รองนายก
บอกเลยชัดเจนว่าเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันที่จะให้มาตัดตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยพยายามจะคุยกันว่ายังไงเนี่ยต้องไม่ตัด
นะครับ อันที่สองก็คือว่าผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ตอบคำถามผมได้ไหมว่าในไตรมาสที่
ที่จะต้องโอนเงินให้หน่วยบริการภายในเดือนกร
กฎาเนี่ย จะโอนไปเท่าเดิม อ่า เขาตอบว่าไงคะ
ก็ก็ตอบชัดเจนว่า
ต้องเท่าเดิม แต่คือตอนนี้เป็นหน้าที่ของ ท่านรองนายก ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เลขาสปสชต้องกำลังจะต้องคุยกันว่าจะทำยังไง
ที่ทำให้ค่าเหมาจ่ายรายหัวเนี่ยมันยังเท่าเดิมคือ สามพันหกร้อย

ของปีนี้ของปีหกสามที่ว่ากัน
ส่วน เรื่องว่าจะต้องหาเงินมาไปเพื่อบรรจุข้าราชการใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของข้าราชการที่ต้องไปดูว่าจะใช้วิธีแบบไหนจะตัดเบิกจะอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือคือสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุขต้องทำ รัฐมนตรีต้องทำ
แต่ว่าโจทย์ที่พวกเราท้วงติงและคุยกันวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่า มันมันตัดไม่ได้ นะครับ
แล้วท่านรัฐมนตรีก็แอบกระซิบผมว่า นายกก็ไม่ยอมให้ตัดเหมือนกัน
เร็วๆนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวนายกต้องออกมาแถลงอะว่ายังไงก็ไม่ตัดงบบัตรทอง
คุณนิมิตคะเรียนขอย้อนกลับไปก่อนวันนี้ที่คุณนิมิตจะได้คุยกับรัฐมนตรีอนุทินนะคะ
คือตกลงแล้ว สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ถูกโยกออกจากบัตรทอง
รัฐมนตรีในฐานะประธานบอร์ดไม่รู้เรื่องเหรอคะ?
รัฐมนตรีก็บอกว่าบางทีมันลงรายละเอียดทุกเรื่องไม่ได้
คือเรื่องนี้มันอยู่บนหลักการที่บอกว่า มติครม.บอกว่า
ต้องขอเงินคืนจากทุกหน่วยราชการเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ผมก็ไปได้มาว่าอ้าว จดหมายที่กระทรวงสาธารณสุขตอบไปที่สำนักงบประมาณ
ฉบับแรกที่ตอบเนี่ยวันที่สิบเมษาเนี่ย
ก็ก็จะตัดเฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นเองสองร้อยกว่าล้าน
ค่ะ แต่ว่าพอสำนักงบสรุปเป็นมติครม.ออกมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย
มันกลายเป็น สองพันสี่ร้อย ล้าน ซึ่งตอนนี้ไม่มีใคร บอกได้ว่า
จากสองร้อยล้านของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวมันกลายเป็นเอ่อเก้าร้อยล้านของกระทรวงสาธารณสุข
แล้ว สองพันสี่ร้อย ของหลักประกันสุขภาพเนี่ยมันมันกลายไปได้ยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าไม่ไม่มีใครตอบผมเลย แต่แต่ว่าช่างมันเถอะตอนนี้
แต่ว่าทุกคนมองว่าถ้าตัดปุ๊บ มันมันไปกระทบในเหมาจ่ายรายหัวแน่
เพราะว่าที่คุณจอมขวัญเกริ่นอะ สามพันหก เนี่ย ถ้าตัดเงินเดือนออกไปนะครับ ค่ะ
มันก็จะตัดไป หนึ่งพันสามสิบสอง บาท เหลือส่งให้โรงพยาบาลเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าบาท อ่า
กว่าบาทเนี่ย จ่ายไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยประมาณ พัน
สองร้อยบาท เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ที่จะจ่ายเป็นผู้ป่วยใน ค่ะ

ไอ้ตรงนี้ออกไปอีกเนี่ยโรงพยาบาลก็จะยิ่งได้น้อยลงไปอีก
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายมองเห็นด้วยกันว่ามันตัดไม่ได้
มันเดือดร้อนแน่มันกระทบแน่กระทบทุกโรงพยาบาล ค่ะ
คุณนิมิตเรียนขอย้อนกลับไปนิดเดียวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณมิตรแวบเดียว
คุณผู้ชมคะที่เราที่เราต้องคุยเรื่องนี้สองวันเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมซึ่งสังกัดบัตรทองนะคะมีคนอยู่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ล้านคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่
เพราะฉะนั้นการโยกเงินออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
จึงเป็นประเด็นใหญ่มากใหญ่ไม่แพ้กันกับเราไม่ทิ้งกัน
คือตัวเลขมันอาจจะน้อยกว่าจริงแต่ว่าแต่ว่าสิทธิ์เนี่ยค่ะสิทธิ์ที่มันถูกยันเอาไว้แล้ว
แล้วจริงแล้วโดยปีต่อปีมันต้องเพิ่มขึ้นไม่มีการลดลงเนี่ยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยคือคำถามเมื่อวานที่ฉันคุยกับประหลัดแล้วก็ผอสำนักงบไปแล้ว
เนี่ยนะคะเดี๋ยวฉันเคลียร์เลยพอคุณนิมิตปิดท้ายรายการเมื่อวานนี้
ตกลงยังไงกันเรียนขอยืนยันแบบนี้ก่อนว่าตกลงตัวเลข
คือที่ผ่านมามันมีตัวเลขออกมาหลายระลอกมากเลยนะคะ
แต่ทีนี้ตัวเลขที่ได้มาล่าสุดแล้วเมื่อวานใช้คุยกับประหลัดแล้วก็สำนักงบ
คือว่าเป็นงบที่โยกออกคือตัดงบบัตรทองออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
แล้วก็ตัดงบของกระทรวงสาธารณสุขออกไปอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ตกลงสองพันสี่ร้อยของบัตรทองเนี่ยถูกตัดจริงถูกไหมคะ
ใช่ถูกถูกถูกเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องโยกออกไป สองพันสี่ร้อย ล้าน อ่า
แล้วตกลงของสาธารณสุขค่ะคุณนิมิตคะสาธารณสุขตกลงเก้าร้อยกว่าล้านหรือ หนึ่งพันสองร้อย กันแน่คะ
ที่ผมมีโอกาสเห็นเอกสารเนี่ยผมเห็นเป็นเก้าร้อยกว่าล้านแล้วก็บอกเลยว่ามันจะเป็นการไปซ่อม
ไปปรับปรุงที่พัก อะไรแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่ที่ที่ ผมเห็นนะที่ผมเห็นจากเอกสารเนี่ยมันเก้าร้อยกว่าล้าน อ่า ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรียนกลับมาถามเมื่อสักครู่นี้คุณนิมิตบอกว่าเอาล่ะไม่เป็นไรแต่ดิฉันยังเอาล่ะไม่ได้ดิฉันขอถามย้อนกลับไป
ก็ คือว่าคือคือยังไงเนี่ยนะคะ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทของบัตรทองออกไปเนี่ยดิฉันไม่เชื่อว่ารัฐมนตรีอนุทินไม่รู้ไม่ผ่านตามันมันเป็นไปไม่ได้เลยเหมือนกับบอกเหมือนกับบอกประชาชนว่าเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้กฎหมายไม่ได้รัฐมนตรีจะไม่รู้เรื่อง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทได้ด้วยเหรอคะโอเค
คือคือในทางหลักการควรจะรู้ แต่ว่าในทางปฏิบัติก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันลอดหูลอดตา
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันอ่า ค่ะทีนี้ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยที่ถูกตัดออกจากบัตรทองเนี่ยนะคะคือเป็นการเสนอของกระทรวงสาธารณสุขเอง
หรือว่าสำนักงบประมาณเป็นดิฉันใช้คำว่าอะไรสำนักงบประมาณ เป็นคนพิจารณาให้หรือยังไงคะ
คุณจอมขวัญอยากรู้เหมือนที่ผมอยากรู้ ผมถามทุกฝ่ายที่ผมมีโอกาสคุยแล้วไม่มีใครตอบผม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจากจากเท่าที่ผมสอบถามแกะแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายที่ผมมีโอกาสแกะได้เนี่ย
ก็บอกว่าเฮ้ยคุยกันเบื้องต้นเนี่ยงบงบสาธารณสุขกับงบบัตรทองเนี่ยไม่ไม่ไม่แตะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังสู้กับภาวะวิกฤตแบบนี้แต่ว่า ทุกคนก็สบายใจว่าคุยกันแล้วว่าไม่ไม่ตัดอ่า
แต่ว่าพอไอ้มติที่ออกมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่เราเห็นพร้อมๆกันเนี่ยอ้าว
แล้วพอ ถามปุ๊บเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่ามาได้ยังไง อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ คุณนิมิตก็หาดิฉันเชื่อว่าคุณนิมิตหามากกว่าดิฉันอีกนะคะ
ไม่เป็นไรก็ได้แต่ทีนี้คำถามคำถามก็คืออย่างนี้ค่ะคุณนิมิตว่า
เอ่อตกลงแล้วเนี่ยในส่วนของงบประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่เมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการสำนักงบนะคะ
แล้วก็ทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคือโยกตามคนใช่ไหมคะโยกตามคนบรรจุสี่หมื่นกว่า
ก็โยกไปตามคนก็คือไปจ่ายผ่านทาง เรียนใช้คำง่ายๆก็คือไปไปถ่ายไปจ่ายผ่านทางสาธารณสุขไม่ได้จ่ายผ่านกองทุน
คำถามคือ คุณนิมิตยังยืนยันวิธีคิด เดี๋ยวนะเสียง เสียงเสียงคุณจอมขวัญมันสะดุดสะดุดอะเหมือนแบบไกลกันมากเลยเราสองคน
ก็ไกลกัน เท่าที่รัฐบาลแนะนำ เอางี้คุณนิมิตเอาใหม่คือตกลง ว่าอ่าตกลงว่าเงิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี้ยเวลาคิดเงินจริงเนี่ย อ่า
มันเป็นต้นทุนของค่าค่าใช้จ่ายลายหัวของคนที่เป็นบัตรทองแน่ถูกไหมคะ
คือปฏิเสธหลักการคิดแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมคะ
คือในหลักการของบัตรทองเนี่ยมันรวมค่าแรง
แล้วพอพอรวมค่าแรงปุ๊บเนี่ยมันก็แยกกันชัดเจนเลยว่าค่าแรงเท่าไหร่
สมมุติว่าเงินเดือนข้าราชการหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะมาจากบัตรทอง
๑๐๐บาทที่มาจากบัตรทองเนี่ยมันก็ถูกคิดไว้เลยอย่างเช่นปี๖๓เนี่ย
มันก็อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นล้าน
ไอ้ห้าหมื่นล้านเนี่ย ไม่เคยมาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพ
มันยังคงกองอยู่ที่สำนักงบประมาณ
แล้วสำนักงบประมาณมีหน้าที่จ่ายเงินเดือนพวกนี้ไปตามข้าราชการ
ข้าราชการอยู่ตรงไหนสำนักงบประมาณมันก็จ่ายไปตรงนั้น
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมบอกว่า สามพันหกร้อย เนี่ยหักเงินเดือนไปพันกับสามสิบสองบาทเนี่ยมันก็เหลืออยู่ สองพันห้า
ไอ้สองพันห้าร้อยเนี่ยคือค่าหัวที่สำนักงบเนี่ยโอนมาไว้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพ
แล้วสำนักงานสุขภาพก็มาคิดว่ามันมีมันมีคนที่ให้บริการอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการ
มันมีลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างประจำพนักงานกระทรวงสาธารณสุขที่ที่ไม่สามารถบรรจุเป็นข้าราชการได้
พวกเนี้ยก็ก็ก็มันจะถูก ถูกใส่เข้าไปอยู่ในไอ้ไอ้ไอ้เงิน สองพันห้าร้อย ที่เหลืออยู่ตรงนั้น
เพราะว่ามันก็มีการคิดค่าแรงที่ที่ไม่ใช่ราชการอยู่ด้วยอาจจะประมาณสักเก้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ อืม เพราะฉะนั้น เงินเงินตรงเนี้ยมันมันมันมีค่าแรงที่ที่มันยังแฝงอยู่ที่ไม่ใช่เงินเดือนข้าราชการ
วิธีคิดที่เราเห็นใน สองพันสี่ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
พวกนี้มันแฝงอยู่แล้วเดี๋ยวคนพวกนี้จะถูกบรรจุเป็นข้าราชการ
งั้นก็ไปเอาเอาคืนมาเพราะเดี๋ยวมันจะให้ซ้ำซ้อนให้เป็นค่าแรงของลูกจ้างอะไรตรงนั้น
เพราะถ้าเป็นข้าราชการเดี๋ยวก็ให้ซ้อนมันดึงคืน
คือตรรกะเนี่ยมันเอามาคิดแบบนี้เนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยก็ถูกแล้วเพราะเขารวมค่าแรง
เพราะฉะนั้นพอพวกนี้กลายเป็นข้าราชการก็เอาคืนมา
แต่คำถามผมก็คือว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเอาหัวไหนคืน
เอาหัวของลูกจ้างหัวไหนคืนและไอ้หัวของลูกจ้างหัวเนี้ยมันกี่บาทกี่บาทมันซับซ้อนมากเลย
แต่ว่าพอพอเขาพอพอเขาจะเอาคืนเนี่ยเขาก็แบบง่ายเลยถ้างั้นขอหัวละห้าสิบบาท
ไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยผมคำนวณจาก สองพันสี่ร้อย แล้วก็ไปดูจากจำนวนข้าราชการที่มีอยู่เนี่ยมีคนช่วยคิดเนี่ยมันกลายเป็นแบบนั้น
เพราะฉะนั้นพอพอพอจะมาเอาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันคือไปเอาเงินที่โอนมาแล้วและไอ้เงินที่โอนมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยมันคือเงินค่ารักษาพยาบาลไม่มีเงินเดือนแล้วเพราะเงินเดือนไม่เคยโอนมา
อ่า เอางี้คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมฟังคุณนิมิตแล้วแบบเฮ้ยอะไรทำไมมันลุงลังยุ่งยากใช่ค่ะอย่าง ที่คุณนิมิตบอกใช่ ลุงลังจริงๆลุงลังจริงเขาเขาถึงยังไม่ยอมง่ายๆนะคะทีนี้ดิฉันถามแบบนี้ค่ะคือ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย เอาเอาเท่าที่วันนี้คุณนิมิตคุยนะคะ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่โอนออกไปแล้วบนั่นแหละลุงลังมากครับอกว่าไปเป็นเงินเดือนของคนที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่ สี่หมื่น กว่าตำแหน่งเนี่ยคือสรุปแล้ววันนี้
จะโยกกลับคืนมาที่บัตรทองหรือ หางบตัวอื่นมาโปะที่บัตรทองเพื่อให้ค่าใช้จ่ายรายหัว ไม่ลดลงคะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาจะพยายามว่าไม่ไม่โอนได้ไหม เบื้องต้นเลยหลักการคุยกันเนี่ยคือไม่ไม่ต้องโอนไม่ต้องไปไม่ต้องไปแตะ แล้วก็ไม่ต้องมาใช้วิธีโอนคืนไปโอนกลับมา อืม
อาจจะใช้วิธีหักหักลบกบหนี้กันในเงินงวด ถัดไปเงินข้างหน้าที่ถ้าเกิดสำนักงบจะต้องโอนมาให้สปสช ก็ไปคำนวณกันว่าไอ้ที่ต้องโอนมาเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วที่มีอยู่เท่าไหร่ หักลบกันไม่ไม่ต้องโอนไม่ต้องมาแตะยุ่งกับ เอืม หมาจ่ายรายหัวอันนี้ส่วนเงินที่จะไปจ่ายข้าราชการใหม่เนี่ยก็อาจจะไปใช้วิธีตกเบิกไปใช้วิธีที่ราชการทำอยู่แล้ว
ในการบรรจุข้าราชการใหม่ ค่ะ ก็ก็ไปใช้วิธีตรงนั้น